สวัสดีค่ะตรวจสอบสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวในช่วงเย็นนี้นะคะ
ไม่เลือกที่จะไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวทะเลถูกต้องแล้วค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้คลื่นลมในทะเลอ่าวไทยนั้นมีกำลังแรงนะคะ

ชาวเรือควรที่จะงดออกเดินเรือไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจากข้อมูลแผนที่ดาวเทียมภาพถ่ายทางอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ดูแล้วนี่นะคะจะมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมบริเวณภาคใต้นี้ค่อนข้างหนาแน่นนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็จะมีประปรายมาตลอดทั้งวันตลอดทั้งช่วงสัปดาห์นี้
เนื่องจากว่าเป็นผลกระทบต่อเนื่องมาจากมวลอากาศเย็นที่แผลลงมาปกคลุมภาคอีสานตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้
ทำให้เกิดคลื่นกระแสลมเนี่ยนะคะเป็นลมตะวันออกพัดมาปกคลุมบริเวณอ่าวไทย
บริเวณแถบภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างนะคะคือนับตั้งแต่สุราชธานีลงมานี้จะได้รับอิทธิพลเยอะหน่อย
เพราะฉะนั้นก็จะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรเลยนะคะโดยเฉพาะห่างฝั่งหรือว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมาก
สังเกตจากโมเดลจำลองอากาศนะคะพื้นที่สีม่วงถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามเราบ่อยๆนี่นะคะเราจะให้ข้อมูลในส่วนนี้ให้คุณผู้ชมสามารถติดตามสภาพอากาศกันได้เข้าใจง่ายๆ
สีม่วงน้ำเงินเข้มนี่คือคลื่นสูง สามถึงสี่ เมตรเลยเพราะฉะนั้นเป็นห่วงเป็นใยเฝ้าระวังเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็คลื่นลมกันหน่อย
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมอยากจะให้ข้อมูลเรื่องของชนิดแล้วก็ขนาดของคลื่นในทะเลค่ะเผื่อว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ไปท่องเที่ยวจะได้ลองสังเกตดูนะคะ
คลื่นลมที่เป็นทะเลสงบนี่นะคะจะมีความสูงประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะคะก็คือไม่สูงมากนักส่วนทะเลเรียบๆเนี่ยนะคะจะมีขนาดคลื่นสูงประมาณสักสิบเซนติเมตรถึงห้าสิบเซนติเมตร
ทะเลมีคลื่นเล็กน้อยก็ตั้งแต่ห้าสิบเซนติเมตรจนถึงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรทะเลมีคลื่นปานกลางสูงขึ้นไปอีกก็คือหนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซนถึงสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรทะเลมีคลื่นจัดนะคะนับตั้งแต่สองเมตรห้าสิบเซนติเมตรถึงสี่เมตรก็คือในช่วงระยะนี้ที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีเยอะ
นอกจากนั้นค่ะเป็นทะเลที่มีคลื่นจัดมากนับตั้งแต่สี่เมตรจนถึงหกเมตรทะเลมีคลื่นใหญ่หกเมตรจนถึงเก้าเมตรทะเลมีคลื่นใหญ่มากคือตั้งแต่เก้าเมตรถึงสิบสี่เมตรและใหญ่ที่สุดที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้จัดข้อมูลมาให้ก็คือทะเลมีคลื่นใหญ่และจัดมากนะคะคือคลื่นนั้นสูงถึงสิบสี่เมตรเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่
ท่องเที่ยวทะเลก็ตามลองสังเกตดูขนาดความสูงเป็นแบบไหนเพื่อที่จะได้ป้องกันอันตรายนั่นเองค่ะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ